วิชาบาสเกสบอลทีมชาติไทยนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในอาเซียน
พาราเกมส์นะครับนอกจากเป้าหมายในอาเซียนแล้ว
ยังมีเป้าหมายอื่นๆนะครับที่น่าสนใจไปติดตามได้จากรายงานครับ
วิลแชร์บาสเก็ตบอลชายทีมชาติไทย
ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบเอ็ด
ด้วยการเอาชนะและก็คว้าแชมป์ในประเภท สามคูณสาม และ ห้าคูณห้า
ตอกย้ำการเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนได้อย่างดีเยี่ยม
วีลแชร์บาสเกตบอลทีมชาติไทย
ที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมาอย่างยาวนาน
นับตั้งแต่มีการจัดการแข่งขันครั้งแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์เมื่อปี สองพันหก
นำโดยขวัญชัยพิมพ์กร หนึ่งในขุมกำลังที่นำพาวีลแชร์บาสเกตบอล
ออกล่าแชมป์ในเวทีนานาชาติ
และเอกสิทธิ์จุมเจริญ กัปตันทีม
ที่มีประสบการณ์ร่วมกับบาสเก็ตบอลมายาวนานกว่า ยี่สิบสาม ปี
ทั้งสองคนนำพาวีลแชร์บาสเกตบอลทีมชาติไทย
กวาดรางวัลมาแล้วหลายรายการ
อาทิ แชมป์อาเซียนพาราเกม ประเภท ห้าคูณห้า เจ็ด สมัยซ้อน
และแชมป์ประเภท สามคูณสาม สี่ สมัยซ้อน
และนำพาวีลแชร์บาสเกตบอลทีมชาติไทย
ผ่านเข้าไปเล่นในเอเชียนพาราเกมได้ทุกครั้งที่มีการแข่งขัน อยากให้แบบว่าผลักดันน้องๆในทีมให้เขามาเจอเกม แล้วก็ให้ให้สัมผัสว่าเกมอย่างเงี้ย เล่นยังไงให้ให้ให้เราเป็นแบบว่าเป็นตัวแทนเราเนี่ยเข้าไปบัญชาเกมอย่างเงี้ยครับให้สั่งให้คนที่อยู่ผู้เล่นในทีมเนี่ยมาเล่นอะไรเงี้ยครับเอออยากให้รุ่นน้อง ขึ้นมา
แทนรุ่นพี่ที่กำลังแบบว่าอาจจะปลดอะไรไป
เพื่อเป็นกำลังหลักของทีมชาติในอนาคตเนี่ยครับ
เป็นเป็นแมตช์ที่ต้องให้น้องๆเข้ามาร่วมทีมแล้วก็พัฒนา
เพราะว่าอาเซียนมันเป็นเหมือนการฝึกซ้อม
เพื่อที่จะดันไปสู่เอเชียนแล้วก็ระดับโลกพาราลิมปิกไปครับ

วิวแชร์บาสเก็ตบอลทีมชาติไทย สร้างชื่อเสียงมาอย่างมากมาย
พวกเขาใช้ผลงานเป็นบทพิสูจน์ว่าพวกเขาคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนอย่างแท้จริง